สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปประเทศไทยของเรา
จะเริ่มได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนโนอึนนะคะ
ที่ปีกของพายุเนี่ยจะพัดเข้าบริเวณภาคอีสานของไทย
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักนะคะ

ทำให้ในระยะนี้ภาพรวมฝนของไทยฝนค่อนข้างเยอะนะคะ
ร้อยละ สามสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
หลายพื้นที่มีลมพัดแรงนะคะบวกกับมีฟ้าร้องร่วมด้วยค่ะคุณผู้ชม
ในระยะนี้นะคะเรือเล็กฝั่งอันดามันควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
เพราะว่ามีอันตรายคลื่นสูงถึงสามเมตร
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยต้องกะระยะเวลาให้ดีค่ะ
โดยให้ฝูงแพะเข้าไปเล็มย่านในสวนสาธารณะกลางเมืองคุณผู้ชม
นอกจากมูลของแพ้เนี่ยจะเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้ว
ยังสร้างสีสันให้แก่นักท่องเที่ยวได้อีกด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ